ไปดูศึกเดือดอีกหนึ่งศึกหน่อยแล้วกัน
คุณผู้ชมนะฮะเมียหลวงเขาทนไม่ได้
สามีไปปันใจให้กับผู้หญิงคนนึง

บุกไปตบเมียน้อยถึงบ้านครับ
แล้วคนห้ามศึกก็ไม่ใช่ใครก็สามีแล้วครับ

เอาลูกเอาด้วยนี่นี่ลูกนะเนี่ย

แล้วคนที่ห้ามคือพ่อน่ะซุดกากีเนี่ย

เสื้อขาวนี่คือเมียน้อยที่เขาว่าเป็นกิ๊กกับผัวเขาเนี่ยนะฮะ

อีลุงตุงนังไปหมดเลยอีลุงตุงนังไปหมดเหตุการณ์นี้นะครับ

เมียหลวงคือคนที่ขึ้นครอบเมื่อสักครู่โวยวายโวยวายเป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน

ตบผู้หญิงคนหนึ่งเสื้อขาวแขนยาวนอนกองกับพื้น
ก็เป็นเป็นกิ๊กกับสามีเธอนะฮะ
แล้วสามีก็เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ใส่ชุดกากียืนคุมเชิงยืน

คือเอาจริงก็ยืนไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกันอะ

โอ้ยหงายเงิบไปแบบนี้
ทะเลาะกันสำเนียงคนเหนือฮะเขาเป็นคนเชียงบรายนะฮะ
แล้วก็มีรถจอดอยู่ใกล้ก็เป็นทะเบียนเชียงบรายด้วย

ฝ่ายผัวเนี่ยไปนัดกิ๊กนะฮะไว้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
โดยให้ผู้หญิงเอารถไปจอดไว้ก่อนนะ
จากนั้นเดี๋ยวจะพากิ๊กนะเข้าโรงแรม
แล้วคาดว่าเมียหลวงกับลูกสาวรู้ตามไปเจอ

แบบนั้นพาผู้หญิงคนนี้แหละฮะกลับมาเจรจากัน

สุดท้ายมีปากเสียงกันลงไม้ลงมือ

ลูกสาวก็ช่วยกันตบเมียน้อยกัน
โอ้โหคนละฉากสองฉากทีเดียว
ฝ่ายผู้ชายก็ได้แค่ยืนคุมเชิงแล้วก็ห้ามปราม
เพราะว่าผู้หญิงก็มีทั้งลูกทั้งเมีย

แล้วก็มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แล้วก็ไปแชร์ในโซเชียลปรากฏว่า

เป็นความเจ้าชู้ของฝ่ายผู้ชาย
แล้วก็ความดุร้ายของเมียหลวงที่ค่อนข้างดุร้ายมากเหลือเกิน

ใช้คำว่าอย่างนั้นนะความดุร้ายของฝ่ายเมียหลวง

แล้วก็จากการสืบค้นข้อมูลในโซเชียลยังไม่พบว่าคลิปนี้ถูกเผยแพร่มาก่อน

ตอนนี้ตำรวจตรวจสอบอยู่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนไปถ่ายที่ไหน

แล้วจะมีการไปแจ้งความเอาผิดหรือเปล่า

คือผิดศิลธรรมก็เรื่องหนึ่งนะคะ
แต่ทำร้ายร่างกายผิดอาญาก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ฝ่ายคนโดนทำก็สามารถไปแจ้งความเอาผิดกับฝ่ายคนที่เขาทำได้เหมือนกัน
ค่ะ แหมแต่ละประเด็นนี่มันเดือดเดือดทั้งนั้นเลยนะดู นะครับ